ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะตามต่อสำหรับคดีที่คนปล่อยเงินกู้แล้วก็ไปพาเด็กชายผู้
แต่ว่าเจ้าตัวยังให้การปฏิเสธอยู่ค่ะเพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ย
พาครอบครัวของเด็กชายวัยสิบสองปีเข้าแจ้งความกับสนบางเขน
คดีอนาจารย์และปล่อยเงินกู้ผิดกฎหมายค่ะ
ล่าสุดวันนี้ตำรวจบุกไปจับตัวนายยาเดฟเป็นชาวอินเดียนะคะคุณผู้ชม
อายุ สามสิบเจ็ด ปีเนี่ยค่ะไปจับได้ที่บ้านพักในซอยผลโยธิน สี่สิบ
นายยาเดฟปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแล้วยืนยันบอกเขาพาเด็กขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปจริง
แต่ไม่ได้ทำอนาจารย์ใดแล้วอ้างว่าเขาถูกใส่ความค่ะ
บอกว่าเขาอะขายขายเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับพี่แล้วเขาลูกค้าคนนี้คือว่า ประมาณนี้เขาก็ไปหาลูกค้าเขาเล่นเล่นกับเด็กคนนี้ประจำเล่นกันไปส่งไปรับเล่นกันประจำอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ไม่รู้
เขาถึงทำอย่างนี้ก็ไม่แน่ใจเขาก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงทำอย่างนี้ครับ ค่ะ วินมอเตอร์ไซค์ปากซอยพหลโยธิน สี่สิบแปด ซึ่งเป็นเพื่อนของนายยาเดฟที่เป็นล่ามให้
เนี่ยนะคะบอกว่าคือคนนี้เป็นล่ามนะคะเขาบอกว่าเขา
รู้จักกันมาได้ห้าปีนายอเดฟเนี่ยมีแฟนอยู่ที่อินเดีย
และที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นมีพฤติกรรมแบบนี้
ส่วนนายยาเดฟกับผู้เสียหายเนี่ยก็เห็นว่ารู้จักกันเคยหยอกล้อกัน
ก็ไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตแบบนี้ค่ะ
แต่ถึงแม้ว่านายยาเดฟจะปฏิเสธตำรวจก็ตั้งข้อหาไว้สามคดีหลักๆค่ะ
คืออนาจารย์ลักพาตัวและหลบหนีเข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย
เพราะว่าพอไปตรวจวีซ่าวีซ่าก็ขาดไปนานแล้ว
ซึ่งหลังจากนี้ตำรวจจะรวบรวมพยาหลักฐานให้สมบูรณ์ที่สุด
ก่อนจะส่งตัวนายยาเดฟฝากขังศาลและคัดค้านการประกันตัว
หลังจากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนของการ ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ไปดูทางฝั่งคุณเอซึ่งเป็นแม่ของเด็กอายุสิบสองปีผู้เสียหายค่ะ
บอกว่าตอนนี้ลูกชายแย่เลยค่ะกำลังจิตตก

ปรากฏว่าหมอบอกว่าอวัยวะเพศฉีกขาดบวมเป็นหนอง
ลำคอก็ตรวจเจอตุ่มหนองติดเชื้อด้วย
ครอบครัวรู้จักนายยาเดฟเพราะว่าใช้บริการกู้เงินกันอยู่
ส่วนลูกชายกับนายยาเดฟเนี่ยแม่บอกว่าก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรกัน
แล้วยอมรับว่าตอนนี้โกรธมากจริง
อยากจะให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ครั้งแรกเขาบอกว่า อวัยวะเพศฉีกขาดค่ะ ค่ะเป็นแผล ที่ไปล่าสุดนี่แผลยุบลงบ้างแต่ยังมีการติดเชื้ออยู่ แล้วก็ มี ตุ่ม ติดเชื้อในในในในลำคอค่ะ
แต่ต้องตรวจอีกทีว่าเป็นเกิดสาเหตุนี้หรือเปล่า
เอ่อแขกคนนี้เรากู้เงินเขามานานไหม เจ็ดถึง

เรื่องนี้ก็ยังต้องรอดูข้อเท็จจริงนะฮะ
ในฝั่งของผู้ที่ถูกกล่าวหาด้วย นะครับ ใช่ค่ะ